ถ้านับดูเนี่ยสิบสามชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ
คลุ้มคลั่งยิงปืนขึ้นฟ้าไปเนี่ยหมดไปสองแมกกาซีน
แล้วก็ยิงตรงนู้นตรงนี้ไปอีกจนปัจจุบันนี้เนี่ย
มืดแล้วเนี่ยนี่รองพบตรนะคะ
ก็ลงพื้นที่มาด้วยก็ให้สัมภาษณ์อยู่

คือเมื่อช่วงเย็นท่านก็บอกว่า

เราต้องประเมินแล้วว่ามันปลอดภัย
เราวางทำแผนทั้งแผนฉับพันธุ์
ถ้าแผนแผนที่มันละเอียดเนี่ย
แล้วการบังคับบัญชาเรื่อง ผู้บริหารเหตุการณ์

เราทำตามขั้นตอนของของกฎหมายเลย
เราเราเราคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งสามฝ่าย

ไปแต่เราอัดเข้าไปแบบเต็มมองอะไรแทบไม่เห็น

เขาไปเปิด บานเกล็ดด้านหลังแล้วก็หายใจ
เราก็เลยถามเราก็เลยคุยกันกับทีมงาน
บอกว่ามันคนที่เป็นลักษณะจิตเวช
จะไม่ตอบสนองกับพวกสารเคมีพวกนี้ครับ

ตอนนี้ที่นิ่งไปนี่คาดการณ์ว่าเขาน่าจะ ก็เรา

คือมีกระแสสังคมเกิดคำถามมาค่ะ

อาจจะมีการพักการนอนของตัวผู้ก่อเหตุเอง
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่เข้าดำเนินการในช่วงนั้นนะคะ

การที่จะอยู่อยู่เนี่ยคนคนหนึ่งมา

ลูกเมียเขาคนที่เขาใกล้ชิด

มันจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย
มันไม่ใช่ทุกครั้งเนี่ยที่เราจะต้องเข้าแล้ว

ใช่ไหมเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวประกันอย่างนี้

ตอนนี้แม่เดินทางมาถึงไหนแล้วครับท่านครับ ก็

ครับก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบอาการอ่า
เขามีครับมีมีเขามีอาการผู้บังคับการ
ขนาดอย่างนี้ดูไม่น่าจะรับราชการต่อได้ ผู้บังคับบัญชาเขา อันนี้

นี่เราถึงมีการโยกย้ายจากที่ทำงานเพื่อ
นี่แหละแต่มันก็กลายเป็นการกดดันอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ครับ ในในส่วนหนึ่ง

เนี่ยค่ะก็ที่ทางรองพบตรบอกว่า

คือทั้งคนก่อเหตุก็คือสารวัตกาล

ครับคือรองพบตรบอกว่า
ณขณะนี้คนก่อเหตุคือสารวัตกาลยังอยู่ในบ้าน
แก๊สน้ำตาที่ยิงไปตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเย็นค่ำเนี่ย
ไม่สามารถที่จะทำอะไรในเชิงปฏิบัติกับเขาได้

กับท่านบอกว่าถ้าผู้ที่มีอาการทางจิตเขาจะ
เขาจะไม่มีผลกับเรื่องของสารเคมีอะไรตรงนี้ใช่ไหม
ที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปถามว่าจะทำยังไงต่อ
ก็คือจะใช้วิธีให้อารมณ์เย็นลง
แล้วเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์ทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมาคุย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเย็นเนี่ยสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจไปพาลูกชายของสารวัตกาลค่ะมาคุยกับพ่อแล้วนะ
ใช่ให้มาเจรจาเพื่อแบบให้พ่อลงมา
นี่ภาพนี้นี่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นผล

ลูกพยายามบอกให้พ่อเนี่ยออกมาเถอะไม่มีใครทำอะไรพ่อหรอก
เมื่อกี้เรียกบอกพ่อพ่อครับอย่างนี้เลยนะ
ความจริงมันจะมีอันที่เราซับทำเสียงไว้

ใช่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองนักข่าวเอง

ชาวบ้านนี่ต้องโอ้โหออกกันไปหมดนะฮะ

ใช่ค่ะก็คือจากลูกชายไม่ได้ผลแล้วเอาแม่มาเลย
นี่ตอนลูกชายสิบแปด นาที นี่ลูกชายลองดูนะคะถ้าพ่อโอเคพ่อโผล่หน้ามาหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวให้ลูกผมเข้าไปคุยครับ ไม่มีใคร
แต่เขาไม่ได้ตะโกนหรือไม่ได้บอกอะไร

ไปอย่ามายุ่งกับกู ผมไม่ได้ยินเลยครับ ก็แม่บอกว่าจะมา
ผมอยากให้การบอก ผมอยากให้การบอกกับแม่เอง
แรกที่ยังมีเดินออกมามีเล็งปืนมาทางผู้สื่อข่าวใช่ไหมคะ
เหรอแล้วมียิงมาด้วยอะค่ะคือตอนนั้นก็ว่าโหดแล้วนะว่ามาคุแล้วนะคะ
นี่ช่วงเย็นที่บอกว่าตั้งใจจะใช้วิธีเจรจาให้เขาได้ระบายความในใจ
กลายเป็นอารวาสหนักกว่าเดิมบรรยากาศนี่ตึงเครียดหนักกว่าเดิมอีก
เลยต้องถึงขั้นประสานจิตแพทย์แล้วตอนนี้รอแค่คุณหมอค่ะให้มาคุย
คือจากการตรวจสอบเขาบอกว่าในบ้านของสารวัตรเนี่ยนะคะ
มีทั้งปืนมีทั้งมีดก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถบุกเข้าไปชาร์จตัวได้
เลยจะพยายามใช้วิธีละมุนละม่อมให้มากที่สุด
และเจ้าหน้าที่บอกว่าตอบไม่ได้จริงว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้เมื่อไหร่
แต่คนสนิทของสารวัตกาลเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาบอกว่า
เวลาที่สารวัตกาลเป็นแบบนี้คือเวลาเขาคลุ้มคลั่งอะ
จริงแล้วเดี๋ยวเขาจะหายไปเองขอแค่เขาได้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจ
แค่มีคนรับฟังเขาเขาก็จะสงบลง
ตำรวจก็เลยใช้วิธีการให้ระบายแล้วก็รับฟังนี่แหละค่ะ
แล้วพอตรวจสอบไปที่บอกว่ามีอาการทางจิตเวชใช่ไหมคะ พอตรวจสอบประวัติการรักษาอ้าวไม่เจอว่าสารวัตรการไปเข้ารับการรักษา ครับ
เขาก็เป็นคนดีนะแต่ตอนนี้ชาวบ้านบอกคือเดือดร้อนจริงเดือดร้อนมาก
บางส่วนเข้าบ้านได้แล้วแต่ส่วนที่บ้านหลังติดกันจะเข้ายังไงอะ

หรือถ้าเกิดแม่ไปบำบัดอะไรเรียบร้อยกลับมา

ใช่ค่ะเพราะว่าเล่นยิงมาหมดแม้ขนาดนั้น